ผู้ใหญ่บ้านในอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
โดยบอกว่าเป็นการทดสอบตู้น้ำมันตามโครงการหมู่บ้านประชารัฐ
ซึ่งได้รับความสนใจจากชาวบ้านมาเติมน้ำมันฟรีตลอดทั้งวันค่ะ
ชาวบ้านหมู่ที่ สาม ตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่คึกคักกันเป็นพิเศษเลยนะคะ หลังจาก
ทราบข่าวทางเฟซบุ๊คชื่อว่าป้อหลวงรินวิมานดินโปรโมชั่นนักร้องชาวล้านนา
ซึ่งเป็นเฟซบุ๊คของสิบเอกไพรินกาวัยผู้ใหญ่บ้านบ้านแพ้ขวางหมู่ที่สาม
พร้อมภาพคลิปวิดีโอระบุว่าให้ชาวบ้านในพื้นที่และหมู่บ้านอื่น
เติมน้ำมันฟรีค่ะที่ตู้หยอดเหรียญของชุมชน
ซึ่งเป็นโครงการของรัฐบาลหมู่บ้านประชารัฐ ห้าแสน บาทที่แจกฟรีช่วงนี้
เพื่อเป็นการทดสอบเครื่องค่ะ
ถามว่าผมเอาน้ำมันมาจากไหนก็คือโครงการประชารัฐ
ผมต่อรองกับคนที่ขายน้ำมันนะครับ
บอกว่าในเมื่อคุณเอาถังน้ำมันมาให้ผมแล้วเหมือนกับผมไปซื้อรถมา
คุณจะต้องเอาน้ำมันให้ผมผมเพื่อว่าที่ผมจะต้องทดสอบ
ก็เป็นที่มาของการแจกน้ำมันวันนี้ครับที่แจกฟรีเพราะว่า
เขาให้ผมฟรีผมถึงต้องแจกชาวบ้านฟรีแต่ถ้าผมขาย
ก็เพราะว่าเจ้าของเครื่องนะคะได้นำน้ำมันจำนวนมากมามอบให้ค่ะ
ซึ่งก็มีคนนำรถจักรยานยนต์รถกระบะเข้าไปเติมน้ำมัน
ตู้น้ำมันหยอดเหรียญแห่งนี้ตลอดทั้งวันไม่ขาดสายนะครับ
เพราะว่าฟรีนะคะโดยต้องเติมน้ำมันเอง
ชาวบ้านช่วยกันบริหารและดูแลจัดการ